กลับมาช่วงนี้โอ้โหนวดหน้าท้องต้องเต้นเยอะค่ะให้ของเก่าย่อยเร็วจะได้เอาของใหม่กินเข้าไปได้ของกินเพียบเลยนะครับในช่วงนี้แล้วที่สำคัญที่จะพาไปทานโอ้โหอะไรล่ะตกใจ
ใหญ่โตมโหลานอะไรใหญ่เราชอบอยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปท้าพิสูจน์ความอร่อยของหมูทวด หมูทวดคือเป็นรุ่นทวดทำ
ไม่หมูทวด หมูทวด หมูทอด หมูทอดก็เป็นคุณทวด หมูทวดอะไรล่ะอ๋อก็พูดสิหมูทอด
กระด้งลมยักษ์นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ สุดยอดเลยแหละจะบอกให้เลยทีเดียวเพียว คือถึงกับล้มยักษ์ได้เลย
แล้วเดี๋ยวกระหังเขาจะบินยังไง ไปเอากระด้งเข้ามาจะบ้าแล้วไม่เกี่ยวกัน
ที่เห็นอยู่นี้นะครับข้าวหมูทอดในกระด้งลมยักษ์นะครับเนี่ยครับ
เป็นไอเดียในการใส่ภาชนะแปลกแบบนี้เป็นกระด้งล้มยักษ์เขาว่าอย่างนั้น
ได้เลยอะเพราะเยอะมากใช่ไหม ใช่แล้วครับ
เป็นของร้านกริวพ็อกของคุณพักควัฒน์ภูลสิรินะครับ
อยู่บ้านเลขที่ สามหกเก้า ถนนเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ร้านนี้ถ้าอยากไปทานผมบอกเลยละกัน
เฉพาะสุดสัปดาห์เท่านั้นที่เขาเปิดขาย วันนี้ก็ยังทานได้ เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ข้าวหมูทอดกระด้งล้มยักษ์ซึ่งเป็นสูตรโบราณจากรุ่นคุณแม่นั่นเอง
นำมาประยุกต์เป็นข้าวหมูน้ำมันหอยทอดใส่กระด้งแบบนี้
คือมันเป็นเมนูที่แบบอยากจะบอกว่าเป็นเมนูสิ้นคิดของใครหลายคนนะ

ไข่ดาวจัดไปแบบจัดเต็มด้วยการให้ถึงสามฟองนะครับ
ที่สำคัญยังมีกติกาพิเศษด้วยนะเพื่อดึงดูดใจลูกค้า
หากคุณลูกค้านะครับสั่งข้าวหมูทอดกระด้งล้มยักษ์เนี่ยนะครับ
มารับประทานคนเดียวนะ คนเดียว
กินหมดภายในห้านาที อูจุก
ก็มีจุกบ้างแต่ถ้าทำได้ล่ะถ้ากินหมดภายในห้านาทีคนเดียวเนี่ย
ทานฟรีไปเลยครับเงินไม่ต้องจ่าย
แค่เดินเข้าไปหลังร้านแล้วไปล้างจานให้ก็พอ
ไม่ใช่สิทานฟรีเฉยถ้าทานหมดภายในห้านาทีคนเดียว
ถ้าทำได้ตามกติกานี้นะครับ คุณชนะเราสองคนไหม
ก็อยากจะลองอยู่นะแต่กลัวสิ กลัวติดคอ
ใช่อะสิกินจุกเลยล่ะ เอาเป็นว่ายอมจ่ายตังค์ดีกว่าเนอะ
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านเขายืนยันกันหน่อยนะครับ
จุดเด่นก็คือจะเป็นใส่กระด้ง ขนาดกลาง
ที่ให้ลูกค้ากินประมาณสองถึงสามคนได้ แล้วมันต้องห่วง
แล้วได้สูตรจากไหนที่ว่าต้องใส่กระด้ง
นี่คิดเอาเองครับ คิดเอาเองเราพยายามหากิมมิคที่แบบว่าเป็นแบบสไตล์ที่แบบไม่เหมือนใคร เพิ่งคิด
ใส่จานมันดูน้อยไปใส่จานใหญ่มันก็ดูธรรมดาไป
แล้วก็ใส่กระด้งแล้วก็เป็นการปูด้วยใบตอง

แต่รสชาติเนี่ยเป็นรสชาติโบราณของคุณแม่เป็นรสชาติของครัวตัวของ
ครับประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดปีแล้ว
นี่เป็นไอเดียนะครับที่หาภาชนะแปลกมาใส่
แต่ว่าจะใส่อะไรก็ใส่กันไปอย่าลืมใส่ปากแล้วกัน

ครับและที่เห็นอยู่นี้อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะครับ

โอ้โหเล้งหม้อไฟ

ขี้หนูสวนของเขานี่สดใหม่แล้วก็อร่อยหอมกลิ่นฟุ้ง
แล้วก็มีมะนาวเขาใช้มะนาวจริงบีบลงไปเลยนะ

นาวสดเลยนะฮะไม่ใช่เป็นมะนาวที่ตามขวดเลยนะ

ถึงอกถึงใจแล้วก็เล้งของเขาก็คือเจ้ากระดูกหมูเนี่ย
เนื้อเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นโอ้โหลูกค้าได้กินเข้าไป
ติดอกติดใจเพราะว่ารสชาติมันถึงเครื่องเทศที่ใส่ลงไป
เขาบอกว่าเป็นสูตรที่คิดค้นมาเองของทางเจ้าของร้านนะครับ

ราคาถ้าเป็นหมูทอดกระด้งล้มยักษ์เนี่ยเขาบอกเลยว่าอยู่ที่กระด้งละแปดสิบเก้าบาท
ซึ่งจริงแล้วก็ทานได้ถึงสามคนอยู่นะ
ถูกต้องครับแล้วก็ทุกเมนูในร้านนี้นะครับไม่แพงอย่างที่คิดเพราะว่าราคาไม่ถึงร้อยครับ
มีแต่หลักสิบเท่านั้นก็คือ ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า และ แปดสิบเก้า บาท นั่นคือแพงสุดแล้วนะ
เป็นไงล่ะราคาก็ย่อมเยาว์นะครับเห็นแล้วสนใจใช่ไหมคุณผู้ชมครับ

ไปหาทานกันได้นะครับร้านนี้อยู่ในซอยใกล้สามแยกไฟฟ้าเก่าปากซอยนะครับ
จุดสังเกตจะมีร้านขายจานดาวเทียมแล้วก็กล้องวงจรปิดอยู่
หรือถ้าไปไม่ถูกโทรไปสอบถามหมายเลขขึ้นให้แล้วนะครับหมายเลขนี้ย้ำกันแล้วกัน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก นะครับ
โทรไปกันได้ก็รับออเดอร์ในทุกวันเสาร์อาทิตย์
เขาบอกว่ามีส่งด้วยนะเฉพาะในตัวเมืองเนี่ย
ในตัวเมืองสุรินนะครับไปทานกันได้แล้วก็ถ้าส่งเฉพาะในตัวเมืองแบบนี้เขาก็ส่งให้ฟรี
ด้วยนี่เป็นไงล่ะโอ้ โหสะดวกสบายเหลือเกินนะ
ใครที่แบบเป็นสายกินเยอะเนี่ยแนะนำเลยไปกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยนะ
คุณนะล้มยักษ์เลยแหละจริงตึงเลยเหรอครับลมพัดตึง
เพราะว่ามันโอ้โห จุกจริงนะนะก็ว่ากันไป
อะไรใหญ่โตแบบนี้ผมบอกเลยว่าใครก็ชอบ ถูกต้องแล้ว
มีคุณผู้ชมส่งมาว่ากระทะดำแบบนี้แหละ
ผัดข้าวอร่อยนักแล ใช่ไหม มันผ่านมาเยอะแล้วก็
ออเดอร์คนก็สั่งกันเยอะไง ประสบการณ์ยิ่ง
เยอะยิ่งเลอะประสบการณ์ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
พอแล้วไม่ถูกสักทีคุณใบตองไปกินแข่งกันไหมนี่
คุณเกียรติพงศ์ส่งมา ได้ได้คุณดิฉันอยากลองเหมือนกันว่า
กระด้งหนึ่งเดี๋ยวฉันจะทานได้สักเท่าไหน เอาล่ะในช่วงตลอดกินแบบนี้
คุณผู้ชมก็ไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับผ่านทางช่องทางไลน์
เป็นเพื่อนกันแล้วก็มาพูดคุยแซวพิธีกรบ้าง

มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าสวัสดีครับสมาชิกใหม่
นี่ต้อนรับคุณมาร์คใช่ไหมคุณมาร์ค
ส่งเบอร์โทรศัพท์มาด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับคุณ
ต้อนรับมาเป็นสมาชิกกันทุกคนอยู่แล้วถ้าแอดเป็นแอดไลน์เป็นเพื่อนกันแล้ว
ก็พูดคุยกันได้ ถูกต้องอะยังไม่หมด
เรียกน้ำย่อยกันมาด้วยข้าวหมูจานกระด้งยักษ์อะไรกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เอาใจสายกินที่ชอบอะไรที่มันอ้วนกันหน่อยดีกว่าแบบ
ที่มันกินแล้วก็แบบมันฟินมากเลย
มากเลยเหรอมันก็คือเมนูของขาหมูนั่นเองนะคะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกินขาหมูร้านขาหมูขั้นเทพจังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายดิบขายดีมาก
ขายเนี่ยนะวันหนึ่งได้เป็นหมื่นเลยนะ
จริงดิ จริงหมื่นบาทเนี่ยดิฉันพูดจริงนะ
นี่คุณดูภาพก่อนนะกำลังเดือดแบบบุบอยู่นี่นะ

นี่คือเมนูขาหมูจากร้านข้าวขาหมูขั้นเทพนะคะ
อยู่ที่ตลาดตองแปดเทศบาลนครขอนแก่น
เนื้อหมูนัวนุ่มฉ่ำแบบนี้
สีสันก็น่ารับประทานโอ้โห
มีไข่แบบไข่พะโล้นิดนึงใส่กระเทียมกับพริกเข้าไป

แล้วดูดิครับลูกค้าทานเข้าไปแล้วยกนิ้วโป้งเยี่ยม
สุดยอดค่ะคุณร้านนี้เป็นร้านของนายทันธรรมรงธนกิจทวีพัฒน์
หนุ่มขอนแก่นที่เปิดร้านข้าวขาหมูโดยใช้สูตรของคุณแม่มาดัดแปลงนะคะ
โดยมีความเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่ขาหมูที่ตุ๋นแล้วก็เคี่ยวนานจากเครื่องเทศที่แน่น

ข้าวเนื้อมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แล้วขาหมูเนี่ยนุ่มละมุนมาก
ซึ่งเขาใช้ขาหมูวันหนึ่งประมาณหกสิบขา

ที่สำคัญนะคะไม่ใช่มีแต่ข้าวขาหมูเขายังมีเมนูขาหมูอื่นอีกมากมายที่นำมาดัดแปลง
เดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านดีกว่าอร่อยขนาดนี้ขายดีขนาดไหน

ตั้งแต่สี่เดือนแรกหกเดือนปีหนึ่งสองปี
จนปัจจุบันนี้ก็คิดว่าอยู่ในกลุ่มลูกค้าที่ว่าค่อนข้างรู้จัก
ขาประจำหรือว่าลูกค้าใหม่ที่ว่า ขาประจำสัก เจ็ดสิบแปดสิบ

ถ้าอย่างขาหมูผมจะจะไม่มีแค่ขาหมู
จะเป็นขาหมูผัดกะเพราขาหมูผัดชา
ขาหมูผัดคะน้าขาหมูลาบขาหมู

คือเอาขาหมูมาประยุกต์ครับ

พออร่อยขึ้นปั๊บมันก็เลยทำให้ติดปากลูกค้า
เนี่ยเป็นยังไง
ต้องคุณทำแบบนี้คุณทรมานคุณผู้ชมนะ
เมื่อสักครู่ไลน์มาบอกแล้วเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าเสียงของคุณในการอ่านข่าวนี้

เพราะว่าแหม่ขาหมูแบบนี้เป็นเมนูที่แบบ

เมนูก็เยอะความอร่อยก็แยะจริง
ร้านนี้นะคะรายได้เขาก็เลยพุ่งสูงตามกันไปนี่แหละค่ะ

ไม่ใช่โซ่สร้อยสร้อยของเขา

เพราะว่าเขาบอกว่าแรกที่ขายเนี่ยนะ
ได้อยู่ที่วันละ สี่พันถึงหกพัน บาท
แต่ปัจจุบันขายมาประมาณสองปี
รายได้อยู่ที่วันละนะคุณผู้ชม

อร่อยเด็ดนัวถึงเครื่องแบบนี้นะคะไป

เราขึ้นให้แล้วสำหรับใครที่สนใจ
อยากจะไปลองความอร่อยของขาหมูขั้นเทพ
ยอมรับเลยว่าเป็นขาหมูขั้นเทพ

ขนาดนี้โอ้โหหมูแถวนั้นขาด้วนหมดแล้วครับ

ก็โอ้โหวันหนึ่งเท่าไหร่นะหกสิบขาใช่ไหม

เยอะจริงคือขาหนึ่งก็เอามาทำได้หลายจานนะ
ใช่มีคุณผู้ชมบอกว่าเอาขาหมูจานนึงเอาตรงที่ไขมันเยอะ
โอ้ก็สั่งคากิคากิใช่ไหมคุณผู้ชม

มีหลากหลายเมนูลองไปทานกันดูได้รับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอน

เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อหิวแล้วเดี๋ยวจะพาไปตลอดกินกัน
ร้านนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน
เหมาะกับวาเลนไทยมากเลย
เดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ไปเที่ยวไปกินกันได้นะครับ
ชื่อร้านคือร้านข้าวใหม่ปลามัน
อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามไปกันได้ในช่วงของ ตลอดกิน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
ผมขับมาถึงที่นี่แล้วนะครับที่อำเภออัมภาวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ
มาที่นี่ถึงร้านนี้ร้านข้าวใหม่ปลามัน
ฟังแล้วมันน่าจะเหมาะกับคู่รงคู่รักที่เพิ่งจะแห่สวีทวิตวิว
รวมไปถึงคู่ที่เพิ่งจะแต่งงานกัน
แต่จริงมันมีที่มาที่ไปสำหรับชื่อร้านข้าวใหม่ปลามันมันจะคืออะไรนะ
ไปติดตามกันนะครับแล้วก็มาถึงที่ร้านแบบนี้
ผมมาพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
ไม่รอช้าเดี๋ยวไปจอดรถแล้วก็เข้าไปตลอดกินกันเลยครับ

กับอาหารเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับ

เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเจ้าของร้านก่อนนะครับ

โอ้โหวางเรียงรายน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ

แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปชิมรสชาติกันนะครับ
แล้วก็ไปพูดถึงที่มาที่ไปของแต่ละเมนูเนี่ย
อยากให้พูดถึงที่มาของร้านหน่อยนะครับ
ชื่อร้านของเราข้าวใหม่ปลามัน

คนที่จะมาทานร้านเราเนี่ยอยู่

ต้องได้ความสุขดุดฤดูข้าวใหม่ปลามัน

เพราะว่าข้าวเราปลูกหน้าฝน

ปลาเกิดหน้าแรงโตหน้าฝน

เราก็มาอ้วนมันกินอร่อยหน้าหนาว
ข้าวใหม่มียางปลาหน้าหนาวมีมัน
ที่สำคัญพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวล้อมวงกันเนี่ย ครับ

เรามีที่มาที่ไปแล้วก็สไตล์ร้านของเราเป็นยังไงฮะ
ร้านเราเป็นโครงสร้างไม้ไผ่ใบจาก

เราก็ไปแช่สารบ่อแหลกเพื่อสลายแป้งน้ำตาล
เพราะว่าในเนื้อไม้มีแป้งน้ำตาล อ่าเรามาทำร้านอาหารเนี่ยไม่ใช่แล้วเป็ดแล้วไก่ที่จะ ไอ้ไอ้มอดจะร่วงลงมาเนี่ย เราก็ไปสลายแป้งน้ำตาลก่อน ไปทำที่ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้น

เมนูแรกที่เราควรจะลองลิ้มชิมรสเนี่ย

แกงอ่อมกันเชียงปูยอดหนามพุ่งดอ
รสชาติเข้มข้นหวานมันพอดีแล้วก็มีความเผ็ดหอมของเครื่องเทศนี่คือเมนูอะไรครับ

คุณผู้ชมครับผมเหลือบไปเห็นเมนูนี้มันดูแบบแปลกตายังไงพี่กลมีใบชะครามใช่ไหมครับแล้วก็ราดด้วยน้ำ

ลาหมอเทศแดดเดียวเป็นปลารักครอบครัว

โอ้เหมาะกับผมมากเลยเป็นคนรักครอบครัว
อร่อยมากเลยหวานมันสุดยอดครับเมนูนี้
สำหรับจานนี้พี่แก่ครับ

เป็นยังไงฮะของที่นี่เราเอาเนื้อปูมาจากไหนอะไรยังไงฮะ

ครับผมเลี้ยงเองด้วยแล้วก็ซื้อเพื่อนบ้านด้วย

อร่อยมากเลย สุดยอดเลยครับ
ถ้าหากจะมาร้านนี้เชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมดูแล้ว
น้ำลายสออยากจะมาอยากจะมาชิมแล้วเนี่ย

และนี่คือทั้งหมดของตลอดกินกันในวันนี้

และที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่แกะด้วยนะครับ
ที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกิน

เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสมาทานที่นี่บ้าง

เอาล่ะที่เหลืออยู่ดีรับรองหมดแน่
เพราะว่าอร่อยขึ้นชื่อสุดเลยทีเดียว
ที่สำคัญของฝากต่างเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูเอาไว้
เพื่อจะไปฝากน้องใบตองที่สตูด้วยนะ
เดี๋ยวไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ
นี่ มาแล้วไม่ได้มามือเปล่านะ
พร้อมกับของฝากกีปะ

ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยหึงทั้งสตูเลยครับ

ชิมได้แต่อย่าเพิ่งชิมในสตู
เอาล่ะร้านนี้แนะนำกันนะครับไปทานกันได้

ปลาเขาจะสดแล้วปลาเวลาทานมันดีต่อสุขภาพนะ
นึกว่าจะเอาปูไข่มาฝาก

เพราะว่าเอาไปทานที่ร้านดีกว่าอร่อยกว่าเยอะ
สดกว่าเยอะใช่ไหมเอาล่ะเดี๋ยวดิฉันจะไป

เอาล่ะส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่นะ
เพราะว่าช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราว